คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมรวมถึงคุณสืบสกุลด้วยเวลาใช้รถใช้ถนน ได้ยินเสียงแตรคุณรู้สึกยังไง ครับ
พูดแค่นี้ก่อน ก็ต้องหลบเราไปขวางอะไรเขาหรือเปล่าเราต้องดูตัวเองก่อน
อันนี้คือระมัดระวังตัวเองมีหงุดหงิดอารมณ์เสียบ้างไหม?
ถ้าบีบนานๆหรือว่าถ้าเราไม่ผิด
แสดงว่าแล้วแต่ว่าเสียงแตรมันเป็นแตรแบบไหน
ทีนี้ก็เลยจะให้คุณผู้ชมได้ลองฟังค่ะ
ถ้าเกิดมีคนมาบีบแตรแล้วเสียงเป็นแบบนี้
หงุดหงิดจะโมโหจะอารมณ์ดีหรือยังไงคะ
แจ๋วเนี่ยเนี่ยไม่ลั่นหน่อยลั่นหน่อย

แต่ต้องดูว่าเขาบีบแตรอะไร ใคร อันนี้คือจริง
ใช่ พอได้ยินแบบนี้ถ้าเกิดเราขับรถ
เราอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราทำอะไรผิด
เดี๋ยวก่อนหมายความว่ายังไงฉันต้องระวังหรือเขาทักทายฉันหรือยังไงดี
แต่เขาว่ากันนะว่าอันนี้เป็นสายรถบรรทุกเขารู้กันคุณสืบสกุล

ดิฉันฟังเราขับรถธรรมดาเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือสื่อความอะไร
แต่ฟังดูนะเป็นจังหวะเพลงนะดูเหมือนคนบีบแตรดูจะอารมณ์ดี
แล้วคนใช้รถใช้ถนนคนอื่นนะคะเขาจะเป็นยังไงไม่รู้
ต้องบอกว่าในคลิปนี้เป็นคนขับรถกระบะส่งของค่ะ
เขาบีบแตรแบบนี้ไปเรื่อยตลอดทางเลยนะ
ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
แล้วมีคนสงสัยนะไปถามเขาเหมือนกันว่าพี่พี่ทำแบบนี้เพื่ออะไร
คอมเมนต์ถามนะปรากฏว่าเขาตอบกลับมานะ
บอกว่าเป็นการทักทายสายรถบรรทุกเขารู้กัน
ครับ โอ้ทักกันดังทักกันนานขนาดนี้เลยเหรอฮะ เหรอ
แล้วก็ทักกันเป็นเสียงเพลงแล้วอีกฝั่งหนึ่งพอได้ยินแล้วต้องทำยังไง
บีบแตรกลับมาแบบเป็นจังหวะเพลงแบบนี้เหรอ
แต่เพื่อนร่วมทางคนอื่นล่ะจะงงไปหมดนะฮะ
ก็ใช่ไงคือบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าการบีบแตรแบบนี้
มันจะส่งสัญญาณอะไรหรือต้องการจะบอกอะไร
เขาขับรถตอนกลางคืนไงคุณสืบสกุลดึกแล้วง่วง
ง่วงก็บีบแตรเป็นจังหวะแบบนี้แก้ง่วง
แต่มันใช่เหรอเออซึ่งไปดูตามกฎหมาย
พรบจราจรทางบกนะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบ
เขาบอกเอาไว้เลยระบุเอาไว้บอกว่า
การใช้เสียงสัญญาณผู้ขับขี่จะใช้ได้เฉพาะจำเป็น
หรือป้องกันอุบัติเหตุเท่านั้นแต่จะใช้เสียงยาวหรือซ้ำเกินควรไม่ได้
ซึ่งมีความผิดแล้วก็มีโทษปรับตามกฎหมายด้วย
อันนี้เราบอกให้รู้นะคือจริงต้องใช้เท่าที่จำเป็น
แต่ถ้าเกิดมาเป็นธรรมนองเป็นจังหวะดนตรีเป็นเพลงแบบนี้
จริงมีความผิดด้วยนะคะ ใช่ฮะ